เรื่องราวของคนขับรถหัวร้อนนะฮะเป็นคนขับรถเบนท์เขาเลี้ยวจากซอยไปตัดหน้า
รถที่เขามีกล้องเขาก็ถ่ายภาพไว้ได้แล้วก็มีการบีดแตร่เตือนไปหนึ่งครั้ง
แต่คนขับรถเบนท์ไม่ยอมฉุนแล้วก็ขับรถพยายามปาดพยายามจะเบรกให้คันหลังนั้นชนนะฮะ

อืม

ช่วยดูหน่อยค่ะ ดูคนรวยเขาทำเด็
ดูคนรวยเขาทำแย่มากเลยอะดูเลย
อ้าวคนรวยเขาทำอย่างนี้ช่วยดูหน่อยจ้า ลงแล้วแม่มันลงแล้ว เอาเลย นิสสันมาร์ชไงดูคนรวยทำ เนี่ยฮะ
ก็เห็นไหมจังหวะนี้คือต้องการจะเบรกเหมือนจะให้ชนอะไรแบบนี้
เออแต่จริงจริงตอนออกมาก็ไม่ได้ไม่ได้เชิงปาดหน้าซะทีเดียวเพียงแต่ว่าอาจจะกระชั้นชิดนิดนึง
ด้วยความจังหวะหยุดตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคุณทัศนัยพอแบบพอเลี้ยวออกมาคือข้างหน้าก็ว่าง
ก็ไม่ได้ไปต่อไงมันมีจังหวะที่แบบเนี่ยจริงมันก็มีที่ว่างเห็นไหมคะ
พอแท็กซี่เขาไปแล้วแล้วเนี่ยพอเขาเลี้ยวออกไปแทนที่เขาจะตรงไปเลย
มันไปหยุดตรงนี้แล้วมันก็เป็นไฟแดงพอดีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับเป็นคลิปเพจเฮียขับรถนำไปแชร์พร้อมกับข้อความบอกว่าเป็นเรื่องของความหัวอุ่น
ลามไปจนร้อนได้ยินเสียงแตรแล้วก็อาดินาลีนมันหลั่งเออ
ตอนแรกหัวอุ่นก่อนแล้วก็ร้อนขึ้นมา
รถเบ้นคันนี้เลี้ยวออกมาจากซอยและโดนจังหวะที่กำลังจะเลี้ยว
รถคันที่ติดกล้องเขาก็ต้องการจะตรงไปเลนซ้ายใช่ไหมฮะ
เป็นระยะกระชั้นชิดพอดีทำให้รถติดกล้องนั้นบีบแตร่เตือนไปหนึ่งแป้นนะฮะ
แล้วก็เปิดทางให้เบ้นออกไปได้ตามปกติ
แต่เรื่องเหมือนจะจบแต่มันไม่จบปรากฏว่าคนขับเบนท์เหมือนเหมือนฉุนขึ้นมาครับ
พยายามจะขวางในช่องซ้ายสุดและเป็นช่องที่ผ่านตลอด
ก็เลยโดนบีดแร่เตือนรอบที่สอง
เท่านั้นแหละนะฮะเบ้นเริ่มหัวร้อนโดนบีดแตร่ไปสองครั้ง
อาจจะมีการคิดแผนการในหัวขึ้นมาอันนี้คนเขาโพสต์ไว้แบบนี้นะฮะ
ด้วยการแกล้งขับเข้าเลนกลางแล้วก็รอจังหวะปาดเข้าไปที่หน้ารถของคันที่ติดกล้องเอาคืน
ซ้ำยังไปเบรกข้างหน้าตั้งใจเหมือนจะให้คันท้ายชนท้าย
ทำแบบนี้หลายครั้งโดยคนที่ในรถติดกล้องก็เป็นแม่ลูกกัน
บอกว่าไม่อยากจะมีเรื่องด้วยก็เลยพยายามรักษาระยะห่างเอาไว้
ก่อนสุดท้ายต่างคนก็ต่างแยกกันไปนะครับ
หลายคนเห็นคลิปแล้วก็วิจารณ์ถึงการกระทำของทั้งสองฝ่ายแหละ
คนในโซเชียลไม่ได้เข้าข้างใครเลยเพราะว่ามองว่าจริงแล้วควรจะใจเย็นซึ่งกันและกัน
คันติดกล้องก็ควรจะใจเย็นคันที่อยู่ข้างหน้าก็ควรใจเย็น
แตรบีบได้เพื่อเตือนไม่ใช่บีบยาวเหมือนด่าอะไรแบบนี้นะฮะ
รวมทั้งรถเบนท์เองก็ไม่ควรจะอารมณ์ร้อนมาปาดหน้าคืนแบบนี้
ถ้าใจเย็นกันทั้งสองฝ่ายเรื่องราวมันก็จะไม่เกิดขึ้น
แต่โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีการลงมาเจอหน้ากันหรือว่าทำร้ายร่างกายกันนะครับ